ในช่วงนี้ก็เป็นฤดูสอบกันแล้วนะคะ
พาไปดูเรื่องของนักเรียนกันต่ออีกหน่อยดีกว่า
คือหลายคนตื่นเต้นกับช่วงเวลาเปิดเทอม

อยากเจอเพื่อน ใช่ไหมจะรู้สึกว่าอุ๊ยขึ้นชั้นใหม่เข้าห้องใหม่
เพื่อนนั่งข้างคน ใหม่หนังสือเรียนให่ ม่ ใช

รวมถึงมักจะมีเรื่องราวน่าตื่นเต้นที่อังกฤษเขาก็มีเหมือนกัน
แต่คราวนี้เป็นของขวัญสุดเก๋โผล่ขึ้นมา
จะเป็นอะไรไปดูพร้อมกันเลยนี่ไง
เด็กเขาก็ชอบกันนะเป็นกราฟิตี้ค่ะ
กำลังตื่นตาตื่นใจกับภาพวาดบนกำแพงโรงเรียนสุดแนว
ซึ่งเป็นผลงานของแบงค์ซี่เมื่อสักครู่นี้มีชื่อเขียนอยู่
แอบย่องเข้ามาในโรงเรียนแบบลับในช่วงปิดเทอม

คือโรงเรียนเนี่ยตั้งชื่ออาคารเรียนตามชื่อของเขาถูกไหมคะ
และทางโรงเรียนเนี่ยเคยเขียนจดหมายเล่าถึงการแข่งขันด้านศิลปะ
ที่ตั้งใจจะจัดขึ้นเพื่อแบงซี่ด้วย
ศิลปะบนกำแพงนี้ก็เป็นภาพเด็กนักเรียน
ถือไม้ไล่ตียางรถยนต์ที่ลุกเป็นไฟ
พร้อมกับดอกไม้เล็กแล้วก็บ้านที่อยู่ด้านหลัง
รวมถึงมีลายเซ็นของแบงซี่และข้อความสั้นบอกว่า
ขอโทษนะที่แอบมาปั่นป่วน
ก็ฝากจดหมายไปถึงพี่เลี้ยงเด็กด้วยนะคะว่า
ถ้าไม่ชอบตรงไหนเพิ่มเติมได้เลยตกแต่งได้เลย
ก่อนหน้านี้โรงเรียนเขาวางแผนอยู่แล้วนะคะว่า
จะมีการทาสีกำแพงด้านนอกของโรงเรียนในช่วงวันหยุดฤดูร้อน
แต่ณตอนนี้คงไม่ต้องแล้วละมั้ง
มีคนมาแต่งแต้มให้เรียบร้อยแล้ว

ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเหล่าเด็ก

เด็กที่เอาไม้ไล่ตียางรถยนต์ที่ไฟลุกเนี่ย
กำลังจะบอกว่าภาพมัน aggressive ไปนิด นึง ไหม นิดนึงไหมเนาะ ใช่ไหมเอาคิดเหมือนกันแล้วเด็กก็ตัวเล็กอะคือคือเขาเป็นแนวเสียดสีก็ เข้าใจ แหละแต่เออดู แบบ ดูรุนแรงไปหน่อยอะพูดแบบนี้ดี กว่าเหมือนแบบเล่นในลักษณะของการยางรถแล้วจุดไฟแล้วก็ตียาง ไฟอะมันเป็นลักษณะของการเสียดสีว่าเป็นการกระทำ อืม
การเล่นที่รุนแรง ใช่เรื่องของความรุนแรงแต่ก็ไม่รู้ถ้าเป็นอีกมุมหนึ่งก็อาจจะได้
เป็นอีกมุมที่เตือนใจเด็กให้ดูด้วยนะคะว่าเรื่องของการใช้ความรุนแรงคือดู
คือต้องให้ครูเตือนด้วยให้ครูอธิบายให้ฟัง ถูกต้อง